กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหาสนุก
และช่วงนี้นะครับคือช่วงอบต.ขอปรุง
เรายังอยู่กันที่อบตถ้ำรงนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ
ถ้ามีอาหารโดดเด่นแล้วมาแข่งกันชนะ รับไปเลยเงินรางวัลหนึ่งหมื่น
ท่านคณะกรรมการของเรานะครับ ท่านแรกคุณโจ๊กโซคู

สวัสดีครับสวัสดี
ทุกวันนี้เขาต้องพึ่งพิงไสยศาสตร์ให้มีงานมีเงินเยอะ ครับ
คณะกรรมการหนึ่งท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกอบตถ้ำรงนะครับ คุณพี่สำริดอบแย้ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ ไปล้างหน้าทำไมครับ

ที่นี่มีแบบว่าอะไรโดดเด่นของกินอะไรอย่างเงี้ย

ครับที่ใช้เจ้าตาลจากต้นตะโนดนะครับมา มาปรุงเป็นส่วนผสมในการทำ

เจ้าเนี่ยเขาเพี้ยนมาเขาเรียกเจ้าเจ้าเจ้าเจ้าตาล
เมื่อก่อนเป็นเป็นเจ้าอยู่ทางนี้มีตาลเยอะ
หนูอย่าไปจำกันนะลูก พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะ
จาวตาลก็คือมันเตรียมจะงอกเป็นต้นแล้ว

แล้วมันก็มีอยู่ข้างในเหมือนจาวมะพร้าว

อีกหนึ่งท่านครับ คุณวราพรโสมนัสรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน
วัดถ้ำรงครับ สวัสดีครับ
ที่เห็นท่านนายกบอกขนมอะไรนะจาวตาลทอด

คุณครูรู้เลยใช่ไหมว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย

อันนี้แป้งหนาอันนี้แป้งนุ่มอันนี้แบบทอดดีไม่ดีครูรู้เลยใช่ไหม

ในเมื่อของดีของเด็ดนะครับของที่นี่ก็คือตะโนดทอด
งั้นเรามาแข่งเกมกันที่มีชื่อว่าสูงสุดยอดตโนดทอดสามัคคี
กติกาการแข่งขันมีอยู่ว่าทั้งสองทีมจะต้องแข่งขันกันทำตะโนดทอด
แล้วนำมาเสียบต่อกันให้ได้สูงที่สุดภายในเวลาสิบนาที
ทีมไหนทำได้สูงกว่าก็รับเงินรางวัลไปเลยครับ

ซึ่งขั้นตอนการทำนั้นก็ไม่ยากครับ
เริ่มจากการนำเจ้าตาลสดไปเชื่อมนำมาชุบแป้งแล้วทอดในน้ำมันที่ร้อนไม่มาก
ให้แป้งพอออกสีเหลืองก็ตักขึ้นมาหม่ำได้เลยล่ะ
ครับแต่ตอนนี้เราไปพบกับโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมและน้องพลอยกันก่อนดีกว่าครับ
เก่งของ เรา ค่ะ เห็นแบบนี้เป็น ครู อ่า เจ๊ โอ้โหไม่ ธรรมดา

กำลังเรียนค่ะใกล้จะจบแล้วค่ะ อะ

เด็กมีอนาคต

คิดว่าสีฟ้าจะชนะสีส้มหรือไม่
แพ้แน่นอนชัวร์ชัวร์มาทางด้านนี้เลยดีกว่าเสียงดุ

มาทางด้านนี้สีส้มคิดว่าจะชนะสีฟ้าหรือไม่ครับ
ยังไม่รู้ค่ะ ยังไม่รู้ค่ะ

แม่ถ่อมตนจังเลยนะครับแม่
ผมรู้นะว่าจริงแล้วเนี่ยแม่แอบซุ่มซ้อมมาอย่างเต็มที่
งั้นตอนนี้เนี่ยเรารีบไปดูกันก่อนดีกว่าครับว่า
วัตถุดิบในการแข่งขันครั้งนี้จะมีอะไรบ้างนะ
วัตถุดิบของเราก็เนี่ยค่ะมีแป้งข้าวเหนียวน้ำมัน
น้ำตาลตะโนดแล้วก็มีน้ำกะทิ

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือวัตถุดิบในการทำตะโนดทอด
ลองชิมแล้วบอกหน่อยสิครับว่า
เจ้าตะโนดทอดเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงครับ
เหมือนเออเหมือนอย่างนั้นน่ะแล้วข้างในก็เป็นแทนที่จะเป็นไส้ถั่วก็เป็นไอ้จาวตาลเชื่อม ใช่ค่ะ
อร่อยมากผมไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตนี่คือครั้งแรก

ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับอะ
นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่แม่จะต้องออกไปหากันในวันนี้ค่ะพี่ลิง
งั้นเราไปหาจาวตานกันไป

ภารกิจตามหาเจ้าตาลเชื่อมเพื่อนำกลับมาทำขนมตะโนดทอด
เริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะครับโดยทีมสีฟ้าเนี่ย
เขาบอกพวกเราว่าจะไปหาที่บ้านพี่แมว
ส่วนทีมสีส้มเนี่ยเขาขอไปตามหาที่ร้านค้าแม่จิ๊บ
เราตามไปดูกันเลย

หนูเอาเจ้าตาลที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเอามาแลกพี่ได้ไหมเพราะพี่ก็ต้องใช้อะค่ะ
เดี๋ยวหนูจะเอามาแลกวันหลังวันนี้หนูขอก่อนโอเค

ลีลาการออดอ้อนในช่างแพรวพราวเหลือร้ายจริงๆนะครับเนี่ย
แล้วงานนี้เนี่ยทีมสีฟ้าจะไปตามหาเจ้าตาลสดที่ไหนกันล่ะเนี่ย
แล้วตอนนี้เราจะไปหาจาวตานกันที่ไหนอะคะจาวตานแบบสดๆเราก็ต้องปีนขึ้นไปเก็บเอง
ไปสวนตาลลุงลุงถนอมค่ะ มีคนปีนตาล

โทรศัพท์ไม่มีตังค์โทรศัพท์ไม่มีตังค์
โทรศัพท์ไม่มีตังค์

ให้พี่แจมขึ้นต้นละเอาจาวตาลมาแลกหน่อยอะจ้ะ
หนูต้องเอา ลูกกระโนดมาแลกกับเขาแลกกับไอ้ลูกตาลเชื่อมอะ

เป็นอวาตกลงแล้วนะเดี๋ยวปีนต้นตาลให้หนูนะ
อ่าจ้ะอ่าน่ะจ้ะไปไปแล้วจ้ะแค่นี้แล้วนะสวัสดีจ้า
ตอนนี้ทีมสีฟ้าก็ออกเดินทางต่อไปยังสวนลุงถนอม
เพื่อไปเอาเจ้าตาลสดมาแลกเจ้าตาลเชื่อมแล้วล่ะครับ
ว่าแต่ทีมสีส้มเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับเนี่ย
ไปหาจาวสดมาแล้วเดี๋ยวมาแลกกัน
แม่จิ๊บก็ไม่ให้ละเนี่ยแบบนี้จะไปหากันที่ไหนล่ะครับ
แม่ จิ๊บเขาชัดเจนสักขนาดนี้ทำ อะไรสัก อย่างเถอะครับโทรดูถ้าไม่มีก็ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวไม่ทันทีมสีฟ้า
ลุงวุฒิเปล่าครับปีนตานให้หน่อย
ที่สวนตาลุงหนอม

เอาละครับตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ย
ต่างก็รีบออกเดินทางไปยังสวนตาลุงถนอม
มาตัดตาลไปแลกกับเจ้าตาลเชื่อมนั่นเองล่ะครับ
งานนี้บอกได้คำเดียวว่ามันแน่
และนี่ก็คือสวนตาลุงถนอมครับ
ทีมสีส้มมาถึงก็ตะโกนหา ลุงวุฒิกันเล่ ย ล่ะครับ ลุงวุฒิอยู่ ไหนเอ ย ลุงวุฒิ
สงสัยกลัวพี่แจ่มจะมาถึงแล้วไปตัดตานให้อีกทีมละมั้งครับเนี่ย
ย้ำนักย้ำหนาเลยว่าผ้ากันเปื้อนสีฟ้าเท่านั้นนะ
เฮ้ยเล่นของศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาล่ะสิครับมีคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา
ไม่รู้ว่าเป็นคนปีนตานของทีมไหนกันแน่
คนปีตานมาถึงแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นของสีไหน
สีไหนพี่บอกไปเลยสีไหน

หัวเราะไม่เกรงใจอีกทีมเลยนะเจ๊
และนี่ก็คือพี่แจ่มคนปีนตานของทีมสีฟ้าล่ะครับ
ในเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยจะรออะไรกันล่ะ
ได้แล้วนี่ค่ะ
อันนี้เราก็คือจาวตาลจากต้นนะคะ ผลงานของพี่แจ่มค่ะ เป็นผลงานของสีฟ้านะคะ

ได้ปุ๊บก็รีบเดินทางย้อนกลับไปหาพี่แมว
เพื่อนำไปแลกกับเจ้าตาลเชื่อมโดยทันที
ธุขอให้เจริญร่ำรวยสุขีสุขขังกะละมังใหญ่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
และทีมสีฟ้าก็ได้เจ้าตาลเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
หน้านี้ยิ้มแป้นมาเลยทีเดียวถือว่าทีมสีฟ้าเนี่ยทำภารกิจสำเร็จ
กลับถึงอบตไปพักผ่อนให้สบายใจเฉิมกันก่อนล่ะครับ
ว่าแต่ทีมสีส้มเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับเนี่ย
และนี่ก็คือลุงวุฒินั่นเองล่ะครับมาได้สักทีนะเนี่ย ไปปีนกันเลยครับ

ถือว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วเหมือนกัน
ในเมื่อทั้งสองทีมได้เจ้าตาลเชื่อมกันกลับมาแล้วเนี่ย
ขนมตะโนดทอดกันแล้วล่ะครับพี่ลิง

อบตมหา